คุณผู้ชมแหมนึกว่าวันนี้จะไม่มีข่าวลุงพลแล้วนะนึกว่าจะไม่มีประเด็นอะไร
ก็มีประเด็นให้เล่าจนได้ครับคือมีความหนักใจลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเขาหนักใจ
เรื่องที่เขาถูกพาดพิงจากกรณีการไลฟ์ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เลยตัดสินใจอะ ไปปรึกษาทนายความซะหน่อยดีกว่าแล้วเลือกถูกคนด้วยนะ
เขาเลือกไปปรึกษาทนายสิทธาทนายตั้มอ๋อก็อย่างที่เรารู้กันนะ
จริงแล้วเขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะคุณอัจฉริยะกับทนายตั้ม
เนี่ยค่ะลุงพลแกก็เหมือนรู้อะเนาะ ก็มากับเอ๊ะคนใส่หมวกสีขาวนี่ ครับ
ภรรยาหมอปลา อ่าภรรยาหมอปลาใช่ไหมคะก็มาด้วยกันเนี่ยค่ะกับป้าแตน

ก็ไปปรึกษาทางกฎหมายกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสิบกันยายนที่ผ่านมา
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขามีการไลฟ์เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงลุงพลในเรื่อง ของ อาการเป็น หนี้สินต่างๆนานาคดี ชมพู่มันไปไม่ได้
แล้วก็มีการพูดเรื่องคดีน้องชมพู่ด้วย
ก็เลยรู้สึกร้อนใจอยากจะมาปรึกษาทนายตั้มหน่อยว่า
ควรจะดำเนินคดีกับทนายขออภัยกับนายอัจฉริยะไหม
ซึ่งเนื้อหาเนี่ยเอาคร่าวแล้วกันนะคะที่คุณอัจฉริยะเขาไลฟ์เนี่ยเขาก็
ทำนองว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยน้องอาจจะตายฟรี
อาจจะมีการแขวนคดีจนกว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่
โดยเฉพาะลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็ไม่ตรงเหมือนกัน
แล้วมันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นเรื่องส่วนตัวของลุงพลว่า
ลุงพลเนี่ยเขาเป็นหนี้สินกับใครยังไงแบบไหนบ้าง
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็มีเจ้าหนี้มาตามทวงต่างนานาอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งระหว่างการปรึกษากันของลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทนายตั้มเนี่ย
ก็บอกว่าก็ต้องคิดอะเนาะเวลาจะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลทีมันไม่ได้มีกันฟรีไง
มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะตัวลุงพลกับป้าแตนเองก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไร
ใจก็เสียใจนะที่ทำไมนายอัจฉริยะถึงมาพาดพิงแบบนี้
ไม่มีมูลความจริงสักนิดเดียวเลยแถมนายอัจฉริยะเองไม่เคยลงพื้นที่
ไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนเขาบอกว่าลุงพลพูดพูดอยู่
อยู่ก็เอาหน้ากากขึ้นมาซับซับที่หน้า ไม่รู้ซับอะไรเหมือนกัน
คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยก็แล้วกัน
คิดอีกแล้ว ก็ก็คือเราเรายังไม่ได้มีอะไรเลยคือเรื่องคือถ้าเรื่องขึ้นศาลขึ้นอะไรนี่เรายังไม่เคยนะ
ใช่ เราก็จะมาปรึกษาก่อนอะไรอย่างนี้แล้วค่อยกลับไปคุยกันอีกทีนึงเนาะว่าจะยังไง
แต่ว่าเราอยากรู้เบื้องต้นว่าควรจะทำยังไง
เอางี้ละกันนะครับ ผมคิดแต่ค่าน้ำมันค่าเนี่ยห้าพันบาทไหวไหมลุงพล

นั่นแหละครับจนเสร็จคดี นะครับ ที่ช่วย เสร็จคดีนะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ

แล้วก็การฟ้องเนี่ยถ้าเกิดลุงพลตัดสินใจจะดำเนินคดีเดี๋ยว
อธิบายให้ลุงพลฟังนะครับว่า ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้ความจริงท่านก็ไม่ควรจะพูด
บอกว่ามีทกศและบริษัทไฟแนนซ์มาทวงหนี้ที่บ้านถึงบ้านประมาณนี้ครับ
ไม่มีครับครับปกติ ถ้าเขาจะมีก็มันจะเป็นเอกสารที่ส่งมาเป็นเอกสารประจำเดือนเข้ามาอยู่แล้วครับ
เขาไม่ได้รู้จักกับเราเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรกับเราเลย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่มาพูดลักษณะแบบนี้นี่คือ ควรจะรู้จักขอบเขตด้วยว่าเฮ้ยควรจะพูดไหมหรือไม่ควรจะพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือเราก็อยู่เงียบของเราอย่างนี้ตลอด
ท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วท่านมาทำให้เราเสียชื่อเสียงอย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดกับคนอื่นอีกครับ
ที่เห็นในคลิปนี้นะครับเอาเฉพาะคลิปนี้ก่อนนะครับก็มีอยู่สองเรื่องนะครับ
เอาข้อมูลมาจากไหนนะครับไปมโนเอง
เรื่องอย่างที่สองเนี่ยนะครับก็ไปพูดประมาณว่า

แบบนี้เนี่ยคุณไปรู้พยานหลักฐานอะไรของตำรวจได้ยังไง
เกี่ยวข้องเจ้าพนักงานตำรวจต้องถูกตรวจสอบนะครับในคดีนี้เนี่ย
ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ

ประชาชนทั่วไปผมถามว่าเป็นประโยชน์กับการสืบสวนสอบสวนเหรอ

นี่คือสองประเด็นใหญ่ที่เราจะมีการฟ้องคดีในวันจันทร์ที่
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลที่เป็นลุงเขยน้องชมพู่
แจ้งข้อหากับใครนะฮะทั้งผู้ต้องหาหรือผู้ต้อง
สงสัยนะครับก็มีนายชัยพลหรือว่าลุงพลเนี่ยที่ทางคุณแม่น้องชมพู่ เขาสงสัยก็เป็นลักษณะคือถูกสงสัยนะเป็นผู้ถูกสงสัยนะครับท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
เมื่อถึงขั้นมีการติดแฮชแท็กแบนลุงพล ลักษณะเหมือนกับว่าเออ ชีวิตลุงพลโอ้โหมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
ท่ามกลางคดีของหลานสาวเด็กหญิงวัยสามขวบน้องชมพู่ที่เสียชีวิตเนี่ย
โดยยังไม่รู้แล้วโอ้โหคดีไปถึงไหนยังไงแต่ว่าลุงพลนี่ไปไกลมากใช่ค่ะ
แฮสแท็กแบนลุงพลอย่างนี้เลยบางคนก็ต่อว่าต่อขาน
จะฟ้องไม่ฟ้องจะอะไรยังไงดีเนี่ยลุงพลเขาคิดยังไงเนี่ยลองฟังนะฮะ

เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดอะไรมากมายตรงนั้นจ้ะ
ถ้าอยากรู้ความจริงก็มาเจอลุงพลที่บ้านได้ครับ

เนอะมันเราก็ก็มีคนมีสองอย่างไง
ก็คือแบบมองเรากับลบกับบวก
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดอะไรที่มันต้อง
ให้มันเราเหนื่อยหัวใจมากไปกว่านี้อะไร

ขออย่างเดียวอย่าด่าพ่อล่อแม่แล้วกันเนอะ

หนึ่งในเครือญาติของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ที่มุกดาหารที่เสียชีวิตไปณวันนี้ผมเชื่อว่า
ทุกคนยังต้องการรู้ความคืบหน้าทางคดี นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าก็ต้องรอฟังจากตำรวจแต่ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะฮะ ใช่ค่ะ